สุภาษาสืบสกุลอยู่เป็นเพื่อนกับคุณตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับ
รูปแบบของเช้าข่าวชัดโซเชียลโฉมใหม่
เริ่มต้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็ตลอดไปจะเป็นแบบนี้นะครับสี่ชั่วโมงเต็มตีห้าถึงเก้าโมงเช้าครับ

กับเรื่องราวดีภาพสวยสร้างความประทับใจนะคะ
มาดูเรื่องของขบวนแห่เชิดมังกร

สิงโตด้วย ส่วนมากจะ เห็นใช่ค่ะ ส่วนมากจะเห็นในตรุษจีนแต่ว่าที่นี่นะคะ สิงโต ในตรุษจีน ครับ
ที่จังหวัดอ่างทองค่ะมีการนำขบวนแห่แบบนี้

และเป็นขบวนขันหมากของเขยเมืองนอกเขยฝรั่งด้วย
นี่เขารวบสองประเพณีไว้ด้วยกันเหรอ?

น่าจะเป็นความประทับใจส่วนตัวของหนุ่มชาวสวิสเตอร์แลนด์
ที่มาขอสาวไทยแต่งงาน

รักน้ำ
รักน้ำ

ใช่ เจ้าสาวชื่อถา

ค่ะเป็นคำประกาศของคุณ
ชื่อเล่นชื่อคุณมาร์คนะคะเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ประกาศก็งานวิวาเลยว่ารักเจ้าสาว
คือนางสาวพรพันธ์สุโข
ให้ผู้ร่วมงานได้อิจฉาระหว่างประกอบพิธีมงคลสมรสค่ะ
งานนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวประทับใจประเพณีไทยสุด

ยาวกว่า สามสิบ เมตร ร่วมกับขบวนสิงโต
เพื่อที่จะเชิญขันหมากอย่างสมเกียจเจ้าสาวค่ะ
ขบวนนี้เริ่มจากตลาดเกษตรสุวพันธ์นะคะ
ที่ตำบลตลาดหลวงไปตามถนนสายอ่างทองสิงห์บุรี
เพื่อที่จะขอสาวไทยตามประเพณีที่
ศาลาเฉลิมพระเกียรติศาลเจ้าอ่างทอง
เจ้าสาวบอกว่าตื่นเต้นดีใจ
ที่ได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
เอ๊ะใช่หรือเปล่าเอาไว้โดย
ในงานนั้นก็มีขบวนมังกรแล้วก็สิงโตเชิญขันหมาก
ประตูเงินประตูทองด้วยนะคะ
คือเชิญเข้ามาผ่านประตูเงินประตูทองเลย
ไม่ได้แบบว่าตามถนนท้องถนนเฉยนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสหลังน้ำพระพุทธมนต์
ประสาทพรและเลี้ยงฉลองกันอย่างมีความสุขค่ะ
อ่า ไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
วันนี้ ความรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไปพร้อมกัน
แล้วก็วันนี้ได้ทำงานแต่งงานที่เป็นมงคล
แล้วก็เป็นเกียรติให้กับ ชาวจังหวัดอ่างทองทุกคนนะคะ
ก็ทำให้ คนต่างชาตินะคะที่
ที่เขา จะมามีภรรยา
หรือมีคู่ครองที่เป็นภรรยาคนไทยนะคะ

แล้วก็ได้รู้ถึงการพิธีแต่งงานอย่างครบบริบูรณ์ค่ะ

ที่ได้ มังกรทองจากลูกน้ำชน
มาช่วยเชิญขันหมากในวันนี้ค่ะ
ด้านนางวิพาเวทยสุขุมนะคะอายุห้าสิบปีแม่เจ้าสาวค่ะ
บอกว่าปราบปลื้มใจที่ได้ลูกเขยต่างชาติ
แต่ว่ามีหัวใจเป็นคนไทยนะคะ

โทรมาบอกเลยเหรอคุณ ใช่เขาตื่นเช้าไงเขาโทรมาบอกนะคะ คุณพรพันธ์สุขโขชื่อน้ำ คุณเป็นตา

ผมรักน้ำนะฮะหนุ่มมาร์คซาซ่าซิมเมอร์มันบอกแบบนี้นะครับ
ก็โอ้โหขอให้มีความสุขนะครับ
ก็เหมือนว่าเป็นทั้งเทศกาลตรุษจีนด้วย แล้วก็ เทศกาลวันแห่งความรักด้วยนะครับ ใช่ เอาพูดใช่ ค่ะ ภาพน่ารักมากๆ เลย